แต่ว่าคราวนี้ที่บอกขยะไม่ได้มีแค่ขยะคุณ
เพราะว่าคนเก็บขยะเขาไปเจออะไรรู้ไหม

จุดตรงนี้อยู่ที่ศูนย์บำบัดขยะมูลฝอย
ของจุดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศที่สะแก้วค่ะ

คือตำรวจสภคลองลึกไปตรวจสอบ
แล้วก็กู้เก็บพวกวัตถุระเบิดมันมีอะไรบ้าง
ระเบิดสังหารบุคคลแบบคว่างลูกนึง

ฉันได้เหล็กหนักไปขายได้ราคาได้ตังค์เยอะแน่เลย
เปิดดูเป็นระเบิดป้าก็ตกใจสิคะ
พูดยังไงล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เจอยังไงครับ อ่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเจอยังไง ก็สาวนี่แหละสาวถุงออกมา มันมีเล็กไอ้เหมือนกับไอ้โซ่รถจักรยานน่ะนะอันนึงแค่นั้นแหละ ก็นี่อ้าวกูได้ถุงเหล็กแล้วตัวนี่มันได้เหล็กแล้วเนี่ยได้หลายโลแล้วอะนะ
ลากออกมาก็มาเทดูโอ๊ยมันไม่ใช่แล้วก็เลยเดินออกเลย

ซึ่งระเบิดสังหารบุคคลเขาใช้เฉพาะในหน่วยงานราชการ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าที่พื้นที่เขาเข้มงวด
การตรวจพวกวัตถุอันตรายแบบนี้หรือเปล่า
วัยรุ่นเขามีอยู่ในครอบครองอาจจะเอามาทิ้งเอาไว้แบบนี้หรือเปล่า

ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะซุกอยู่ในถุงสีน้ำตาล
ถามว่าระเบิดเหรอไม่ใช่ระเบิดค่ะ

ตำรวจที่สพวังขอนแดงเนี่ยนะคะเข้าไปด้านหลังสาราพักผู้โดยสาร
อยู่ริมถนนสายปักทงชัยกบินบุรี

มียาบ้าอยู่สี่หมื่นสองพันเมตร
ผู้กำกับเขาก็ต้องให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะ
ว่าเอ๊ะแก๊งค้ายาเนี่ยเอามาซุกซ่อนไว้ตรงนี้เอามาพัก
จะรอขนย้ายต่อหรือยังไง
อันนี้คนขายลอตเตอรี่บอกแค่ไปยืนฉี่นะ
อยู่นะก็มาเจอซองไอ้นี้

ทั้งระเบิดทั้งยาเสพติด